มาติดตามเรื่องของการเมืองกันบ้างดีกว่า
ซึ่งเชื่อว่าประชาชนชาวไทยแล้วก็หลายคนก็คงจับตา
มาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลและแล้วก็มีการยุติ
ไม่เอา แล้วก็มีการขอโทษไปยังทางด้านของพรรคชาติพัฒนากล้าไปแล้วนะคะ
ซึ่งทางพักเองแล้วก็ในส่วนของหัวหน้าพักประธานพักเนี่ย
อย่างคุณสุวัสด์ล่าสุดก็มีการแถลงข่าวเมื่อเช้า
บอกว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
แม้ว่าจะมีการปิดดิวแม้ว่าจะไม่ได้มีการรับสสสองเสียงจากพรรคชาติพัฒนากล้า
ไปร่วมการจัดตั้งรัฐบาลของคุณพิธาก็ไม่เป็นไร
อันนี้เข้าใจก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ
นี่คือบรรยากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ที่นายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้า
ได้มีการแถลงข่าวที่ก่อนหน้านี้แหละนะคะ
ได้รับการเชื้อเชิญในการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาล

แต่ทีนี้ท้ายที่สุดก็มีการยุติการเจรจากันเกิดขึ้น
แล้วก็ฝากฝั่งของพรรคก้าวไกลเองก็ได้มีการแถลงแถลงยุติการเชิญพรรคชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาล แล้วก็ขอโทษมาณที่นี้ ซึ่งทางด้านของคุณสุวัจน์แล้วก็พรรคชาติพัฒนากล้าเองก็บอกว่า
ไม่มีปัญหาส่วนนี้คือภาพแถลงการนะคะ
ของก้าวไกลที่มีการขอโทษทางคุณสุวัสดิ์แล้วก็พรรคชาติพัฒนากล้า
คุณสุวัสดิ์บอกว่าไม่น้อยใจนะแล้วก็ไม่ผิดหวังด้วย

และก็ต้องขอบคุณทางคุณพิธาแล้วก็พักก้าวไกล
ที่ให้เกียรติในการเชิญเข้าร่วมรัฐบาล

แล้วก็เก้าอี้สอสอเพียงสองเสียงเท่านั้น
ส่วนเรื่องที่ว่าหลังจากนี้
สสของพรรคชาติพัฒนากล้า

ให้ ใครเป็น นายกคุณสุวัฒน์บอกว่า เดี๋ยวหารือในพรรคร่วม กันก่อน แล้ว ค่อยจะมีมติออก มาอีกครั้ง หนึ่งค่ะ การเข้าร่วมรัฐบาลนะครับแล้วก็ เราเองก็ใ ห้การสนับสนุนในแนวทางนี้อยู่แล้ว ว่าพรรค แต่ว่าตอนนี้ขั้นตอนในการประชุมกรรมการบริหารเนี่ยคงไม่เกิดแล้ว นะครับเพราะว่าได้รับ ได้รับการแจ้งมาว่าขอ
เจรจาเห็นบอกว่ากำลังเที่ยวอยู่ออสเตรเลีย

ก็เนี่ยหัวหน้าพรรคก็จะมาเช้าวันจันทร์เนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวก็จะโทรศัพท์ไปบอกแล้ว
เที่ยวต่อไปไม่ต้องมาก็ได้
ให้เขาเที่ยวต่อไปเลยไม่ต้องมาก็ได้แล้วเพราะว่า
เพราะว่าไม่ต้องประชุมแล้วนะครับเพราะว่ายุติการเจรจานะครับ

ทำให้ ผมนึกถึง ใครรู้ไหมน้องชมพู่ คุณผู้ชม นะครับฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะเรียน
นาชาติพลเอกชาติชายชุนฮวันจะเป็นประโยคติดปากของท่านอีกหนึ่งประโยคเลย
ก็เป็นมิติทางการเมืองอะโอเคนี่คือคุณสุวัสดิ์ชี้แจงล่าสุด
ถูกต้องแล้วก็ดูสังเกตเห็นดูนอกเหนือจากการชี้แจงในเรื่องที่ว่าไม่มีปัญหา
แต่ชาติพัฒนากล้าเขาก็มีเฉดสีส้มกับสีน้ำเงินด้วยเหมือนกันไง
นี่ไงนี่ไงนะคะถึงแม้ไม่ได้ร่วมจัดตั้งรัฐบาลแต่ก็ไม่เป็นไรเป็นมิตรสหายต่อกันนะคะ
นี่ดูสิคะไอ้กรอบสีแดงใครเข้ามาดูการแถลงข่าว
อุ๊ยคุณหญิงหน่อยนี่ คุณหญิงสุดารัตน์ ถูกต้องค่ะถูกต้องเข้ามาร่วมรับชมฟังการแถลงข่าวของคุณสุวัจน์ด้วยนะคะ
ก็กลายเป็นกระแสในไวรัลช่วงหนึ่งเลยบอกโอ้โหคุณหญิงหน่อยก็แบบสละเวลามาดูการแถลงข่าวครั้งนี้ด้วย
ทีนี้ทางฝากฝั่งของนายชัยธวัฒน์ค่ะเลขาธิการพรรคก้าวไกล
ก็เปิดเผยในฐานะที่เป็นผู้จัดการตั้งรัฐบาล
ว่าขณะนี้พรรคก้าวไกลรวบรวมคะแนนเสียงได้แล้วทั้งหมด สามร้อยสิบสาม เสียง
นั่นหมายความว่าหนึ่งแหละตัดสองเสียงจากพรรคชาติพัฒนากล้าออก
แล้วก็สองเอ๊ะตัดหนึ่งเสียงจากพรรคใหม่ออกด้วยหรือเปล่า
ก็มีประเด็นที่เขาไปดีลกันมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ก็เลย มีตัวเลขขยับจาก สามหนึ่งสาม จะเป็น สามหนึ่งหก คือมี เพิ่มมาอีก ใช่ค่ะเออ
แต่ตอนนี้ยืนยันที่สามหนึ่งสามใช่ไหม
ต้องตัวเลขจากทางเลขาธิการพักบอกว่าสามหนึ่งสามเสียง
ถือว่าเพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็ตามหลักประชาธิปไตยสากลทั่วไปแล้ว
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะทางด้านของเลขาธิการ
แล้วก็ฝั่งก้าวไกลเนี่ยก็จะมีการเดินหน้าคุยกับสวกันต่อสมาชิกวุฒิสภา
เพื่อที่จะทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน
จากที่ได้มีการพูดคุยกับสวจำนวนจำนวนหนึ่งไปแล้วแหละกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้คุยกันไปแล้ว
ทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองเพิ่มขึ้น แต่เมื่อทางก้าวไกลได้มีการอธิบายจุดยืน
แล้วก็แนวทางของพรรคก้าวไกลอย่างชัดเจนให้สวเข้าใจ
ก็หวังว่าน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น
ทีนี้นายชัยธวัฒน์บอกว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะ
จะมีการประชุมวิสามัญวุฒิสภา
หลังจากการประชุมวุฒิสภาเรียบร้อยแล้ว
ก็จ้าจะมีการประชุมอย่างไม่เป็นทางการกับสว.
ในเรื่องของแนวทางการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไปด้วย
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมแล้วจะเข้าใจ
หรือว่าคิดไปแนวทางที่ว่าเข้าใจพรรคก้าวไกลมากยิ่งขึ้น
และอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจเชิงบวกในการโหวตให้คุณพิธาไหม
อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ทางก้าวไกลเชื่อมั่นแบบนั้น

ทุกพักกำลังพิจารณากันแล้วก็มีการนำเสนอวาระสำคัญของแต่ละพัก
ความคาดหมายความคาดหวังของแต่ละพักร่วมกัน
เพื่อที่จะเป็นข้อตกลงในการจัดตั้งรัฐบาลในวันพรุ่งนี้

ครับผมพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมพูดคุยกันอีกรอบหนึ่ง
เขาถือเลิกตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยใช่ไหม

ครบรอบรัฐประหาร เก้า ปีในช่วง เวลานั้นนะฮะ เดี๋ยวเราติดตามต่อก็แล้วกันนะครับ ค่ะ